สำหรับการแก้ไขปัญหานะคะหนี้นอกระบบค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะ
เพราะว่าหนี้นอกระบบที่สำคัญคือดอกเบี้ยสูงมาก ประชาชนที่กู้ไปนะคะถูกต้อง
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบนะคะล่าสุดค่ะทหารส่วนที่กำลังหลายฝ่ายในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
จับแก๊งทวงหนี้นอกระบบนะคะดอกเบี้ยนี่เขาบอกว่าสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดมาก
ถูกต้องนอกจากดอกเบี้ยสูงแล้วคุณผู้ชมครับหนำซ้ำยังคงมีการทำร้ายข่มขู่ลูกหนี้นะครับ
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบสามคนพร้อมของกลางจำนวนมากครับ
ผู้ต้องหา สิบสาม คนพร้อมของกลางเป็นรถยนต์ ห้า คัน รถจักรยานยนต์ สอง คัน ที่ใช้ในการตระเวนเก็บเงินกู้
รวมทั้งเงินสดแล้วก็บัญชีรายชื่อของลูกหนี้จำนวนมากครับเป็นของกลางที่ตำรวจนั้นสามารถยึดได้
หลังนายเสมรีศรีหัตรัยผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัด
ส่วนที่กำลังกันกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอประโคนชัยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑนทหารบกที่ยี่สิบหกแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งหก
เข้าไปจับแก๊งทวงหนี้นอกระบบในอำเภอประโคนชัยครับตามที่มีประชาชนร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรม
จากการสอบส่วนก็ทราบว่าแก๊งเงินกู้ดังกล่าวนั้นส่วนใหญ่เป็นคนนอกพื้นที่นะครับปล่อยเงินกู้อัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละยี่สิบต่อเดือน
หากลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายหรือจ่ายล่าช้าจะถูกคมขู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำลายข้าวของ
การนะครับก่อนส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อหาประกอบธุรกิจการทวงหนี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ตามมาตรา ห้า ประกอบมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติการทวงหนี้ปี สองพันห้า
และเรียกดอกเบี้ยเงินกู้สูงเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
ตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพัน